ข่าวต่อไปนี้เรามาดูความคืบหน้านะฮะเราเคยนำเสนอไปแล้วที่มีภาพเหตุการณ์
วัยรุ่นผู้ชายสองคนใส่ชุดเหมือนเป็นนักฟุตบอล นะฮะ ค่ะ
เคลียร์กันในซอยตอนแรกก็ตัวตัวนะฮะมีฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำ
พวกก็มารุมพร้อมกับเรื่องของอุปกรณ์การที่แบบเอาไปฟาดเขาเนี่ย
กลายเป็นห้าต่อหนึ่งล่าสุดเรารู้ตัวแล้วว่าสองฝ่ายนี้เป็นใคร
เป็นรุ่นพี่ม๓กับมหกเขาเคลียร์กันเพราะว่าแข่งกันจีบสาวคนเดียวกัน
ก็เลยนัดเคลียร์กันแล้วเราก็เคลียร์กับทั้งสองฝ่าย
จบลงด้วยดีแล้วแต่ว่าให้ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ตอนแรกเรามองภาพนี้น่าจะเป็นแบบอายุยี่สิบขึ้นไปแล้ว
นึกว่าวัยรุ่น โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าจากข้อมูลที่ได้จากทางตำรวจคือ
เป็นมสามกับมหกนะฮะ เฮ้ยมันไม่สู้ เออเนี่ยฮะเนี่ยตอนนี้ภาพนี้คือตัวต่อตัวนะฮะเสื้อเทากับเสื้อน้ำเงินชมพูเนี่ย
แล้วสักพักหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งคือเสื้อน้ำเงินเนี่ยสู้ไม่ไหวขอพักแป๊บนึงโทรหาเพื่อน
เพื่อนมารุมเสื้อเทาเด็กกลายเป็นห้าต่อหนึ่งอ่วมเลย
ก็คือเอกับโจนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยทางด้านของ
ตำรวจเขาบอกแบบนี้ว่านะฮะข้อมูลเนี่ยเยาวชนทั้งหมดเนี่ย
อายุสิบห้าถึงสิบแปดปีนะเป็นข้อมูลจากท่านพันธุ์ตำรวจ
เอกอาทิตย์ซิมเจริญครับภูมิกับการสพสำรงเหนือ
จังหวัดสมุทรปราการนะฮะทั้งสองฝ่ายเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันนะฮะเบื้องต้นเนี่ย
หลังจากที่เห็นคลิปนี้ตรวจสอบแล้วก็แจ้งไปยังผู้
ปกครองทั้งสองฝ่ายพาบุตรหลานทั้งสองฝ่ายไปพบตำรวจ
เป็นที่เรียบร้อยก่อนที่พนักงานสอบสวนจะให้ทั้งสอง
ฝ่ายเจรจากันเพราะอะไรเห็นว่าทั้งสองฝ่ายก็คุ้น
เคยกันเป็นเพื่อนกันโรงเรียนเดียวกันนะฮะเตะฟุตบอล
ด้วยกันแล้วทั้งสองฝ่ายก็ยังคงเป็นเยาวชนกัน
ทั้งหมดตำรวจเข้าใจดีนะฮะถ้าดำเนินคดีไปเนี่ย
มันมีประวัติมันเสียอนาคตนะฮะเพิ่งจะอายุกันแค่
สิบห้าถึงสิบแปด ปีเท่านั้นนะฮะอะไม่อยากจะดำเนิน
คดีก็ขอเจรจากันนะฮะผู้ปกครองสองฝ่ายพูดคุยกัน
สามารถตกลงกันได้แล้วทั้งสองฝ่ายก็ไม่ติดใจเอาความ
ซึ่งกันและกันนะฮะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอก
ว่านายเอเนี่ยนายเอคนเสื้อเทาในคลิปเนี่ยอายุสิบแปด
ปีนะ นะฮะเป็นรุ่นพี่ก็คืออยู่มหกนะฮะแล้วในโจเนี่ย
คนเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะฮะก็คืออายุสิบห้าเป็นรุ่นน้อง
มสามเขามีปัญหาเรื่องของการจีบสาวคนเดียวกันนะฮะ
ก่อนที่ในโจเนี่ยนะฮะก็คือรุ่นน้องเนี่ยนัดรุ่นพี่เนี่ย
ขอคุยหน่อยขอเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้กันหน่อยนะในซอย
ด่านสำรงห้าสิบหกทับหนึ่งตอนสุดท้ายตอนที่ไปเจอกัน
ก็เอางี้ละกันเคลียร์ไม่ได้ขอตัวตัวแล้วกันให้มันรู้
ไปว่าใครแพ้ใครชนะแต่ว่าฝั่งของนายโจเนี่ย
สู้ไม่ไหวนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยขอพักมีการแอบโทรศัพท์
ไปหาเพื่อนกลุ่มเพื่อนของนายโจมาก็เลยมารุมทำร้ายใน
ตามที่ปรากฏในภาพนี่กลายเป็นภาพนี้สุดท้าย ในเอ
โดนลุมไปตอนแรกเราเป็นห่วงว่าจะอาการสาหัส
หรือเปล่าโดนทั้งไม้กวาดตีโดนทั้งที่ตักผงตีเข้าไปนะฮะ
เนี่ยฮะเออสุดท้ายก็เป็นปัญหาเรื่องของการแย่งจีบผู้
หญิงกันรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ